คุณผู้ชมใครวางแผนจะถอยรถใหม่จะซื้อรถใหม่
เนี่ยถ้าชะลอได้ชะลอไปก่อนนะถ้ารอ
ปีหน้าได้ก็จะดีเลยแต่เพราะอะไรเดี๋ยวมาฟังกัน
บัตรเครดิตบัตรเดบิตถ้าไม่มีไม่ได้แล้วติดตามในเช้านี้ต้องรู้

จากเมื่อก่อนเนี่ยถ้ายังจำก็ได้เราฝากเงินสดโดยไม่ใช้บัตรได้

แต่ก็ยังมีทางเลือกนะคุณ ผู้ชม สามารถ จะฝากเงินสดโดยใช้บัตรประชาชน Cả đàn ông nữ.
ว่าตัวแทนรับฝากเงินอื่นแล้วมันมีผลเมื่อไหร่
มีผลเดือนหน้า สิบห้า พฤศจิกายนครับ
เรื่องนี้มีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังจะออกรถใหม่ผ่อนรถต้องรู้ครับ
โดยราชกิจจานุเบกษาประกาศเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา
ใครจะเช่าซื้อรถยนต์จักรยานยนต์
สถาบันการเงินต้องคิดดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกครับ
โดยคิดดอกเบี้ยจากเงินต้นคงเหลือในแต่ละงวด
ไม่ใช่คิดดอกเบี้ยแบบเงินต้นคงที่แบบเดิมนะ
รวมไปถึงใครที่พอมีเงินก้อนอยากจะปิดยอดก่อนกำหนดเนี่ย
ผู้ให้เช่าซื้อจะต้องมีส่วนลดให้ด้วยครับ

ฟังแบบนี้ใครจะซื้อรถใหม่ถ้ารอได้รอปีหน้าดีกว่าครับ

รัฐบาลทยอยจ่ายเงินส่วนต่างราคาประกันรายได้ข้าว
ไร่ละ หนึ่งพัน บาทตามโครงการประกันรายได้ข้าว
ให้กับชาวนาที่ประสบภัยน้ำท่วมแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับสิบเจ็ดตุลาคม
พี่น้องเกษตรกรชาวนาสามารถจะไปตรวจสอบสิทธิ์ประกันรายได้
ผ่านออนไลน์ได้ครับที่เว็บไซต์ของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.
โดยสามารถเช็คผลการโอนเงินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หากเงินเข้าบัญชีแล้วสามารถนำออกไปใช้ได้ทันทีครับ